ไปที่จังหวัดระยองครับลูกชายน้อยใจพ่อ
คือมีปากเสียงทะเลาะกันถึงขั้นตัดพ่อตัดลูกกัน
ลูกเนี่ยเอาขวดนะตีหัวตัวเองแตกก่อนเลย
ทำร้ายตัวเอง ใช่ทำร้ายตัวเองก่อนเลยนะฮะ
แล้วก็เอาไอ้แก้วที่แตกแล้วกรีดตามร่างกาย
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับว่าเลือดจะออกเยอะแค่ไหน
เขาหนีวิ่งเข้าไปในป่าสุดท้ายนะฮะต้องตามกู้ภัยมาหา

เหตุเกิดตอนกลางดึกครับคุณผู้ชมครับตำรวจสภมาพตะพุธฮะ
รับแจ้งเหตุว่ามีคนทำร้ายตัวเองได้รับบาดเจ็บนะครับ
แคมป์คนงานในพื้นที่บ้านหนองน้ำเย็น
ตะบนเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
นำกำลังไปพร้อมกับกู้ภัยครับไปตรวจสอบครับ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องพักคนงานพบเศษขวดแตกกระจัดกระจายไปหมดนะฮะ
หลังจาก วิ่งเข้าไปเนี่ยก็มันเป็นแคมป์คนงานอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันช่วยค้นหานะครับ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไปพบตัว
นายพันทัศน์เครือวันนอนอยู่นี่ฮะ
อายุยี่สิบปีมีแผลถูกกรีดตามร่างกาย
หลายแห่งคอก็มีแขนก็มีลำตัวก็มี
กู้ภัยต้องประถมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
นายสุพศนะครับอายุสี่สิบห้าปีเป็นพ่อของผู้บาดเจ็บ
เล่าบอกว่าคือลูกชายเนี่ยไม่รู้ทำไมนะ
พอเลิกกับแฟนมาแล้วพฤติกรรมเปลี่ยน
เปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะฮะ
ต้องการความรักต้องการให้คนมาเอาใจ
ก่อนเกิดเหตุเขากับลูกชายเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้ากัน
หลังจากนะฮะก็มาเจอกันนั่งดื่มเหล้ากัน
แล้วคราวนี้คุยกันยังไงไม่รู้นะครับ
พฤติการเปลี่ยนอย่างที่บอกไป
ก็ทะเลาะมีปากเสียงถึงขั้นตัดพ่อตัดลูกกันเลย
ลูกชายเกิดอาการน้อยใจเอาขวดบีตีหัวตัวเอง
โพะแตกครับแตกเสร็จปั๊บหยิบเศษแก้วนั่นแหละกรีดกรีด

ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็กู้ภัย
สว่างพรกุศลให้มาช่วยเหลือนะครับ
มาตามหาจนเจอฮะเนี่ยครับจนเจอ
แล้วก็ช่วยประถมพยาบาลให้แบบนี้ครับ